ค่ะสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่เป็นอุบัติเหตุ
ระหว่างรถจักรยานยนต์กับรถจักรยานยนต์ปกติพอรถจักรยานยนต์ชนกัน
ถ้าบาดเจ็บไม่มาก ครับ บาดเจ็บไม่มากก็คืออะ
ตกลงใครซ่อมใครเรียกประกันหรืออะไรยังไงก็แยกย้ายกันไป ครับ
แต่นี่ไม่จบมีอีกหนึ่งฝ่ายไปเรียกเพื่อนรุ่นพี่มา
รุมทำร้ายอีกฝ่ายบาดเจ็บจากอุบัติเหตุไม่พอแล้วนะคะ
ยังบาดเจ็บจากการถูกรุมทำร้ายเย็บไปสามสิบเข็มค่ะ
ตำรวจสพนขามอำเภอศรีราชาชนบุรีนะคะ
สอบปากคำนายทศพลแข็งกล้าและนายดำรงพาพิรม
ซึ่งทำงานอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งในสวนอุตสาหกรรมเครือสหพัฒน์
ได้เข้าแจ้งความค่ะบอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงกลางคืน
ที่สี่แยกดีพร้อมหมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองขาม
นายดำรงถูกกลุ่มของคู่กรณีประมาณสิบคนนะคะ
ขับขี่รถจักรยานยนต์มารุมทำร้ายจนทำให้บาดเจ็บที่ศีรษะและใบหน้า
เย็บไปถึงสามสิบสองเข็มเลยทีเดียวนะคะซึ่ง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเกิดจากสาเหตุที่ขี่รถจักรยานยนต์
ไปชนกับคู่กรณีนี่แหละค่ะฟังเสียงเขาหน่อยค่ะ
แล้วพอสักพักหนึ่งมีพี่ของคนที่ คู่กรณี
ก็มามาถึงก็มาโวยวายว่าต้องจ่ายค่าเสียหาย
ค่าซ่อมรถ พอน้องบอกว่าเดี๋ยวพี่
ยกันก่อน ทีนี้ให้คนนำว่า
กูไม่ฟังยังไงก็ไม่ฟัง ไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้น
พอสักพักนึงมันโทรบอกรุ่นพี่รุ่นพี่ของอีกคนนึงครับ
แล้วเดี๋ยวทีนี้ ผมนึกว่ามันโทรไปหาตำรวจ
บอกว่าเดี๋ยวงั้นไปเจอกันที่โรงพัก อืมผมผมกับน้องน้องเราบอกว่า
งั้นผมไปเจอกันที่โรงพักก็ได้ ทีนี้พอน้องไอ้พี่ของอีกคนนั้นน่ะ
มาถึงมาว่ามึงจะจ่ายค่าเสียหายไหม น้องว่าเดี๋ยวคุยกันก่อนพี่
พอพอคุย พูดจบปุ๊บใส่น้องผมเลยชกหน้าน้อง
แล้วก็เข้ามารุม ก็ ประมาณสักสิบคนได้ครับ กี่คน ครับ
พอรุมเสร็จผมอยากช่วยอยู่แต่ว่าผมก็หลบมาก่อน
ก็เลยถ่ายคลิปกับถ่ายรูปไว้เป็นหลักฐาน
ถ่ายคลิปแล้วก็ถ่ายรูปในช่วงของที่เกิดเหตุการณ์นี้
ไว้เป็นหลักฐานด้วยนะคะแล้วก็เข้าแจ้งความเรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งนายทศพลบอกว่าทราบภายหลัง
วัยรุ่นกลุ่มนี้น่าจะเป็นลูกของนักการเมืองท้องถิ่น
ในพื้นที่อีกด้วยนะคะซึ่งตำรวจจะได้ติดตามตัวมาสอบสวน

ดูภาพจาก กล้องโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะคะ
เขาหลบไปนะเพราะว่ามากันสิบคนเขาก็กลัวแต่ว่าก็ถ่ายไว้นะคะ